ท่านอภิปรายในยตินี่ผมดูอยู่ฮะ
เกิดจากต้องเป็นการบริหารงานราชการแผ่นดินผิดพลาด

ต้องว่าตอนเข้ารับตำแหน่งหน้าที่

เพราะฉะนั้นเมื่อท่านประธานควบคุมแล้วเนี่ย
ถ้ายังไม่จบเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ท่านกีทีสองร้อยก็ดี
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปปชก็ดี
อำนาจปปชเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ
ถ้าจะบอกว่ามีอำนาจอภิปรายเขาลึกขนาดไหนนี่

เพราะฉะนั้นผมขออนุญาตที่จะให้ท่านประธานวินิจฉัยให้ควบคุมการประชุมให้กระชับแล้วอยู่ในประเด็นครับ ครับ

กับท่านจิรัฏฐ์ไปครั้งหนึ่งสองครั้งแล้วนะครับ

เป็นเรื่องที่กำลังจะเข้าสู่การบริหารงาน
ในปัจจุบัน ซึ่งก็ใช้เวลามานานพอสมควรแล้ว ผมก็ได้เตือนท่านจิรัฏฐ์ไปหลายครั้ง ปรับหน่อยท่าน
ครับเข้าสู่ การทำงานของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหน่อยเถอะนะครับเพราะ ว่ามัน ไปไกล เหลือเกิน ครับมีท่านประท้วงเรื่องอะไรครับ ครับท่านประธานครับเข้าแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับเข้า แน่นอนครับท่านประธานครับผมขอประท้วงครับ ผมคำพองเทพคำครับผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
จากภาคอีสานครับมีพรรคชัดเจนนะครับ
ประท้วง ท่านผู้ประท้วงเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ว่าผิดข้อบังคับข้อที่หนึ่งเจ็ดเจ็ดครับ
อันนี้เอาประท้วงประท้วงคราวหลังขอฝ่ายเทคนิคนะครับ
เอาตราพรรคก้าวไกลลงด้วยนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าพรรคก้าวไกลประท้วงกันเองครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธาน คือ ผู้ประท้วงประท้วงไม่ผิดหรอกครับ
ผมวินิจฉัยว่าประท้วงถูกแล้ว ท่านผมจึงได้เตือนท่านจิรัฏฐ์นะครับว่า
ขณะนี้เราอภิปรายท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นะครับ
ประเด็นที่จะอภิปรายท่านรัฐมนตรีว่าการมหาว่าการกระทรวงมหาดไทยคือ
ก็คือช่วงที่ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ใช่ครับ
ไม่ใช่ช่วงที่ท่านเป็นผบทบนะครับ
ยติของฝ่ายค้านตั้งมาว่า ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดซึ่งธรรมาภิบาล
ต้องเอาช่วงที่ท่านเป็นรัฐมนตรีมหาดไทย
จงใจปฏิบัติหน้าที่หรือใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
บริหารราชการแผ่นดินผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง
คือบริหารผิดพลาดบกพร่องในขณะที่ท่านดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับ
ปล่อยประละเลยให้มีการทุจริตของหน่วยงานในกำกับดูแลอย่างกว้างขวาง
รู้เห็นยินยอมไม่ระงับยับยั้งการทุจริตจนทำให้เกิดการทุจริตเป็นเรื่องปกติ
การปฏิบัติหน้าที่ราชการ ทำให้ระบบราชการและประเทศชาติได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง
ในประเด็นพวกนี้ในขณะที่ท่านปฏิบัติหน้าที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
มันมีผิดพลาดอะไรบกพร่องอะไรท่านว่ามาครับ
ท่านประธานครับผมอภิปรายถึงพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรีแล้วก็พลเอกประวิตร รองนายกด้วยนะครับท่านประธาน
ก็จริงๆก็คือทั้งทั้งสามปอที่ที่ได้แจ้งไปแล้วครับท่านประธาน
แล้วก็เดี๋ยวเข้าเข้าถึงปัจจุบันแล้วครับตอนนี้ก็อยู่ในปัจจุบันแล้วครับท่านประธาน
แล้วก็จะเข้าถึงเรื่องในปัจจุบันที่มีปัญหาอีกเยอะเลยครับก็กำลังจะเข้าเรื่องครับจริงๆแล้วผมก็มีประเด็นตลอดนะครับ
แต่ว่าก็เรียนตามตรงครับว่าผมต้องพูดชื่อยศของทั้งสามท่านเนี่ยมันก็กินเวลาผมมากเลย